เอาล่ะมาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
ตำรวจนำตัวกระติกส่งฟ้องอายการจังหวัดนนทบุรี
หลังจากรับสารภาพว่าเธอให้การเท็จในคดีคุณแตงโมเสียชีวิต
ขณะที่กระติกบอกโล่งใจหลังจากสารภาพไปแล้ว
โล่งมากต่อไปนี้จะไม่กังวลอะไร
นะครับเพราะได้พูดความจริงไปหมดแล้วยืนยันว่าเธอเนี่ยย้ำนะ
ว่าไม่เคยพูดนะเธอไม่เคยพูดออกจากปากเธอ
ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนำสำนวนคดีของนางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกนะครับ
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หลังจากกระติกให้การรับสารภาพ
เพื่อให้อายการส่งฟ้องสารแขวงนนทบุรี
โดยมีนายศิระเจนจาคะและนายวิวัฒน์

มาที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีด้วย
คุณกระติกเปิดใจนะฮะหลังจากรับสารภาพว่าโล่ง
ต่อไปไม่ต้องกังวลแล้วจากนี้จะได้ทำงานตามปกติ
ส่วนเรื่องที่รับสารภาพเป็นเรื่องอะไรยังไม่ขอเปิดเผย
กระติกบอกต่อบอกว่าหลังจากสารภาพแล้ว
ได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนอีกสี่คนตามปกติ
ทุกคนไม่ได้ตำหนินะฮะถึงการรับสารภาพเรื่องนี้

ส่วนที่คนมองว่าออกมาสารภาพช้าไปหรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่ได้ช้าเกินไปอะไรนึกได้ก็แจ้งกับพนักงานสอบสวน
อยู่ตลอดเวลาพร้อมทั้งยืนยันเรื่องการปัสสาวะท้ายเรือ
เธอไม่เคยพูดว่าคุณแตงโมทำแบบนั้น
และเพื่อนอีกสามคนบนเรือก็ไม่เคยพูดเรื่องคุณแตงโมฉี่ท้ายเรือ
มีแต่แซนคนเดียวเท่านั้นที่พูดเรื่องนี้
อันนั้นก็คือชัดเจนหมดแล้วแหละ แต่เขาไม่ได้ตำหนิเราใช่ไหมคะ ไม่มีใครตำหนิอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง แต่เขาสงสัยว่าจู่ๆแล้วคุณกติกไปรับสารภาพได้ไงในเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ได้รับสารภาพ รายละเอียดอะ ติ๊กไม่ขอตอบแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ข้างบนแล้วต้องต้องไปคุยกับศาลแล้ว ไม่กังวลไม่ไม่ก็ไม่ได้กังวลอะไร
ก็โล่งค่ะเพราะมันก็จบแล้วนะเออมันก็ไม่มีอะไรต่อแล้ว

ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอกอะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออก
เออ
พี่พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะ
แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนไม่อยู่ตรงนี้ก็คือจะไม่เข้าใจ

แม่ใครคะ แม่ของแตงโม อ๋อยัง

บอกแล้วยังไม่ได้คุยอะไรกับใคร ยืนยันใช่ไหมว่าเราไม่เห็นว่าคุณแตงโมไปไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ไม่ได้มีใครยืนยันอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ใช่ก็ตามคำให้การหรืออะไรก็ตามค่ะ
ก็บอกว่าคือคนอื่นเป็นคนเห็นแฟนเป็นคนเห็น

คนบนเรือเห็นหมดว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะ

เพราะว่ารักษณะของการให้สัมภาษณ์แล้วดูโล่งใจจริง
ตำรวจก็ต้องมีการส่งฟ้องอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อที่จะให้ส่งฟ้องสารแขวงนนทบุรีต่อไปนะคะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้อายการนนทบุรีบอกว่าไม่รับสำนวนนะคะ
แล้วก็ให้ส่งตัวกระติกกลับคืนก่อนเดี๋ยวให้ตำรวจสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อน
แล้วส่งฟ้องพร้อมกับสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเลย
เพราะว่ามันเป็นคดีที่ซับซ้อนแล้วก็สังคมก็ให้ความสนใจ
เนี่ยค่ะนายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการและรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
แล้วก็มีนายอิทธิพรแก้วทิพย์โฆษกอายการสูงสุด
วันนี้แถลงข่าวเลยค่ะกรณีที่พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ส่งสำนวนนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกติก
รับสารภาพในข้อหาให้การเท็จในคดีอาญา
เพื่อให้สำนักงานอายการส่งฟ้องด้วยวาจาไปยังสารแขวงนนทบุรี
ก็บอกว่าคดีนี้พนักงานอายการเห็นว่า
แม้พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งฟ้องด้วยวาจาได้

แต่คดีนี้เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับบุคคลบนเรืออีกหลายคน
มีความยุ่งยากซับซ้อนและเข้าข่ายคดีเอกภาพ
โดยที่สำนักงานอายการยังไม่ทราบรายละเอียด
เพราะฉะนั้นเพื่อการพิจารณาคดีให้เกิดความบริสุทธิ์

ขอให้คืนตัวผู้ต้องหา
ให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนให้เสร็จสิ้นซะก่อน
แล้วจึงส่งตัวฟ้องศาลพร้อมกับคดีหลัก
ก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าส่งฟ้องศาลแล้วสอบสวนพบข้อเท็จจริงใหม่

เมื่อคดีมีความซับซ้อนมีผู้เกี่ยวพันธุ์จำนวนมาก
และอาจจะมีผู้กระทำความผิดเพิ่มเติม
จึงควรทำการสอบสวนในภาพรวมทั้งหมด
ให้สิ้นกระแสความก่อนเข้าสู่กระบวนการของพนักงานอัยการ
เพราะว่าการแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา
ก็จะส่งผลต่อการพิจารณาคดีในภาพรวม

สำนวนคดีนี้แม้จะเป็นการฟ้องด้วยวาจาได้
แต่ถ้าฟ้องแล้วเราพินาในชั้นนี้ว่า
ถ้าฟ้องไปวันนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายต่อความยุติธรรม
ตรงนี้ต่างหากที่เราเราห่วงว่า

สมมุติว่าจำเลยให้การรับสารภาพ
คำตัดสินของศาลที่เสร็จเด็ดขาดเนี่ย
หากปรากฏข้อเท็จจริงใหม่
มันไม่สามารถจะรื้อร้องฟ้องได้อีก

ถ้าหากเกิดเจอข้อหาหนักกว่านี้ก็ทำอะไรไม่ได้

ขณะที่พ่อของคุณกระติกนะครับ

เชื่อว่าลูกเนี่ยไม่โกหก
พ่อเชื่อว่าลูกไม่โกหกกระติกไม่โกหก
หากศาลนะฮะตัดสินมีความผิดในคดีคุณแตงโมเนี่ย
จูงมือลูกพาไปส่งเข้าเรือนจำเอง

พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์กล่อมสกุล

ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

นำตัวคุณกระติกมาขออำนาจศาลผัดฟ้องหกวัน

หลังจากอายการท่านมีความเห็นตีกลับสำนวน
พนักงานสอบสวนได้ยื่นผัดฟ้องไปหกวัน
เพื่อไปสอบสวนเพิ่มให้รัดกลุ่มรอบด้าน
แต่เขาเห็นว่าสำนวนมีความครบถ้วนรอบด้านอยู่แล้ว
จึงให้คุณกติกในฐานะผู้ต้องหา
ทำคำร้องยื่นต่อสารเพื่อขอความเห็นว่า
ข้อเท็จจริงของสำนวนคุณกระติกในวันนี้

ทำพร้อมกับคดีของคุณแตงโม
เพื่อให้สารวินิจฉัยคำร้องโดยสารรับไว้พิจารณา
โดยยืนยันว่าการยื่นคำร้องในวันนี้เป็นความต้องการของคุณกระติก
ขอความเห็นทางคดีและนะฮะต้องการให้คดีเสร็จสิ้นโดยเร็ว
เพื่อจะให้เหมือนยกภูเขาออกจากอกอะนะ

เพราะกระติกไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตใดทั้งสิ้น
และกระติกยืนยันไปแล้วว่าไม่เห็นคุณแตงโมตกน้ำ
อยู่หัวเรือไม่กังวลอะไรหากคดีของคุณกติก
จะไปร่วมกับสำนวนคดีใหญ่ของคุณแตงโม
เพราะข้อที่จริงมีหนึ่งเดียวครับฟังทนายฮะ
ให้ย้อนสำนวนไปให้สอบสวนเพิ่ม นะครับก็ เราก็ก็น้อมรับในความเห็น เห็นของสำนักงานอัยการนะครับแล้วก็ พนักงานสอบสวนก็เลยยื่นคำร้องขอ ผัดฟ้องไปหกวันเพื่อส่งสำนวนให้พนักงานสอบสวนไป ตรวจสอบสำนวนแล้วก็สอบสวนเพิ่ม ให้รัดกุมรอบด้าน
แต่ผมมองข้อเท็จจริงในคดีนี้
ผมว่าครบถ้วนหมดแล้วที่พอจะฟ้องแล้ว

กรณีข้อเท็จจริงของน้องกติกในคดีวันนี้
เห็นควรที่จะฟ้องแยกออกต่างหากให้
ให้คดีเสร็จเด็ดขาด ไปเลยหรือไม่
หรือควรรอพร้อมกับคดีหลัก
คือคดี การเสียชีวิตของน้องแตงโม พ่อของคุณกติกว่ายังไงพ่อของคุณกติกบอกว่า ถ้าลูกผิดก็ต้องยอมรับผิดแต่ถ้าทำถูกก็ต้องบอกว่าถูกพนักงานสอบสวนว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น นักข่าว
เมื่อถามว่าพ่อเชื่อคำให้การของลูกไหม
พ่อบอกว่าแล้วพี่เชื่อคำพูดของลูกพี่ไหม
ถามกลับเลยเหมือนคุณกติกเมื่อกี้เลยที่ถามกับนักข่าว

แต่พ่อเนี่ยบอกลูกไปว่าขอโทษนะครับ

มึงทิ้งเพื่อนมาเพื่ออะไร
แต่มันก็มีเหตุผลที่พูดออกมาชี้แจงออกมาอะพ่อว่าไงฮะ เขาโทรบอกผมตั้งแต่วันที่
ผมก็บอกโตแล้ว คิดเอา ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวพ่อก็จะมามาช่วยดู อย่างเงี้ยครับ อืม ท่าทีของพี่กติกในตอนนั้นมีความเครียดหรือทุกข์ใจอะไรมากน้อยแค่ไหนครับคุณพ่อ ลองไปเป็นตัวมันดูเถอะ ใช่ไหม

เราไปกับเพื่อนเราขับรถเราอยู่บนรถแล้วเพื่อนตก ตายอะโดยที่เราก็ไม่ได้เห็นเนี่ยแล้วเรา
พี่เชื่อคำพูดของลูกพี่ไหมล่ะ จริงไหม เออนั่นแหละไม่ต่างกัน
ผมเองก็บอกมึงทิ้งเพื่อนมาเพื่อ แต่เขามีเหตุผลบอกเราเข้าใจครับ ก็เหมือนที่เขาบอกไปนั่นแหละ ผมไม่เคยทิ้งเพื่อนนะครับ
แล้วกติกก็ไม่ได้เคยทิ้งเพื่อนแต่มันมีเหตุผลที่พอพูดไป
ทุกคนก็คิดว่ากติกโกหกถ้าเขาผิดนะ
ผมนี่แหละจะพาคนเข้ามา ส่งเข้าเรือนจำเองถ้าเขาผิดอะ

คุณผู้ชมครับหลังจากยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อขอให้สารฟ้องแยกคดีแล้วนะครับกระติกก็ขึ้นรถกลับไปกับพ่อทันที